อดีตนายยกรัฐมนตรีนายบรรหารศิลปอาชา
ได้ถึงแก่อนิจกรรมนะครับในเวลา สี่นาฬิกาสี่สิบสองนาที
ของเช้าวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ด้วยวัย แปดสิบสาม ปีนะครับ
นายบรรหารศิลปอาชานายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบ
และประธานที่ปรึกษาหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนา
ถึงแก่อนิจกรรมแล้วเมื่อเวลา สี่นาฬิกาสี่สิบสองนาทีนะครับ
ด้วยอาการสงบในวัย แปดสิบสาม ปี

เนื่องจากอาการภูมิแพ้หอบหืดกำเริบ
ที่โรงพยาบาลสิริราชปิยมหาราชกาบรุณ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาครับ
ทางนี้ทางด้านของนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภา
คณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
จะเป็นผู้แถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ

สิบสี่ สุวรรณวณิชกิจ วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร

แล้วก็จะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับ
ซึ่งกำหนดการที่ทางญาติได้เรียนให้ทุกท่านทราบมาก็คือ
ในวันนี้ สิบเจ็ดนาฬิกามีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ สิบเก้านาฬิกา
ก็จะมีพิธีธรรมสวดพระอภิษฐรรม
เป็นเวลา สาม คืน คือคืนวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า เมษายน
หลังจากนั้นนะครับมีการสวดพระอภิษฐรรมอีกเจ็ดคืน
คือวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ถึงวันที่ สอง พฤษภาคม
ในเวลา สิบเก้านาฬิกาครับ